ท่านผู้ชมครับมาถึงเรื่องของหนุ่มที่ดังที่สุดในวันนี้แล้วล่ะ
รอดูข่าวแว่นหนุ่มแว่นบางคนเรียกไอ้แว่นก็มีเหมือนกัน
อย่าไปเรียกเขาไอ้แว่นเลยเดี๋ยวคนใส่แว่นคนอื่นเขากระทบไปด้วย

แว่นคนนี้ครับทุกผู้ชมครับตามคลิปที่เกิดขึ้นบนถนน
เกิดการถูกรถกระบะคันหนึ่งเฉียวชน
เหตุการณ์ต่างเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไล่ให้
คลิปที่เกิดขึ้นที่รถกระบะที่เป็นคู่กรณีกับชายหนุ่มคนนี้
ผู้หญิงคือแฟนเขาก็พยายามห้าม

พยายามที่จะห้ามขอโทษอีกฝ่ายนึง
พยายามที่จะระงับอารมณ์หนุ่มแว่นคนนี้นะ ค่ะ
คลิปเนี่ยมันยาวสี่ห้านาที
แต่บางช่วงบางตอนมันก็คืออย่าไปฟังเลย

เชื่อว่าท่านก็ได้ดูกันมาพอสมควร
ท่านที่ยังไม่ได้ดูลองหาดูได้นะครับ
ไทยรัฐออนไลน์ก็มี นะครับใช่ค่ะ

ที่เราเอามาให้ท่านดูในในตอนนี้นะครับ
ขยะสอง คน หยุดจะหยุดไม่หยุด พี่ พี่มีอะไรพี่ก็ค่อยคุยกันดิครับ เออมึงมีปัญญาซื้อรถกูไหม พี่พี่เดี๋ยวพี่ช่วยบอกเขาขยับรถมาครับ

อายุเท่าไหร่เราอะ ยี่ยี่สิบกว่าครับ

เออมึงเงียบ

นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนอักษะ
ค่ะ หรือว่าถนนอุทยานนะครับ

ถ้าจะสรุปโดยเนื้อหาใจความที่ชายหนุ่มคนนี้เขาแบบ
บ่นระเบิดอะไรออกมาเนี่ย
เขาเป็นลูกเศรษฐี ค่ะ อยู่หมู่บ้านดัง

รถที่มาเฉียวชนเขาเนี่ยเป็นแค่รถกระบะ
เขาขับรถคันละล้านสอง

อายุเขาเท่านี้ยี่สิบสี่เขามี
ทุกอย่างที่คุณไม่มีหมายถึงคู่กรณีเขาถามคู่กรณีว่าอายุเท่าไหร่
คู่กรณีบอกก็ผมก็ยี่สิบกว่า เขาบอกเขายี่สิบสี่เนี่ยเขามีทุกอย่างที่คุณไม่มีหรอก
ตำรวจก็ไม่กลัวเขามีแบ็คเป็นนายตำรวจใหญ่ ค่ะ แล้วก็เลยเถิดไปถึงคนไทยทั้งประเทศ
คือด่ายับตั้งแต่ดูถูกเหยียดหยามท้าทายด่ายาบคายมาหมดเลย
มันเกิดอะไรขึ้น ต้องเอากันขนาดนี้เลยเหรอ หรือสภาพจิตใจมันไม่ปกติหรือยังไงอืม
คือหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นได้ขนาดนี้เนี่ยต้องมีอะไรผิดปกติสักอย่างแล้วล่ะ
ถึงขั้นที่รถตัวเองก็ไม่จอดชิดไหลทางนะเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ประกงประกันก็มีกันแต่จะไม่เคลียร์ประกันจะเอารถเข้าศูนย์อย่างเดียวนะครับ
วันนี้คุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับที่ถนนอุทยานหรือถนนอักษะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นจุดยูเทิร์นเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ มีสัญญาณไฟ
แต่ว่าเขาเปิดเป็นไฟกระพริบไม่ได้เปิดใช้สัญญาณไฟเขียวไฟแดง

อืมนะก็คือต้องหาจังหวะแหละ

นายนันทวัฒน์กมลรำคนที่ถ่ายคลิป
หนุ่มแว่นเสื้อขาวคนนั้น ก็คือคู่กรณีอะ ค่ะ

คนขับกระบะบอกว่าเมื่อช่วงสายวันนี้นะครับสายวันนี้เองนะครับ
เขาขับรถกระบะจะไปส่งของนะไปส่งของมาบนถนนพุทธมนตรสายสี่
กระบะเนี่ยเข้ามาเส้นตรงนะ มาเส้นหลักอะ พูดตรงคือเขาเส้นหลัก มาทางตรง
คุณนันทวัฒน์เนี่ยเขามาเส้นหลักนะ แล้วจะเห็นว่า มีรถเก๋งคู่กรณีคันหนึ่ง
ค่อยที่กำลังยูเทิร์นอยู่ ซึ่งเขาก็เลยกระพริบไฟเตือนไป
เพราะว่าความเร็วของรถตอนที่เขาขับมาเนี่ยเขาขับประมาณหกสิบถึงแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่บรรทุกของหนัก เขาบอกว่าเขารู้ตัวแล้ว อืม
คุณนันทวัฒน์เนี่ยเขาบอกเขารู้ตัวแล้วว่า เขาเขาเบรกยากมาก
คือถ้าเบรกเนี่ยมันต้องใช้ระยะทางอีกสักระยะหนึ่ง
ถึงจะชะลอได้ทั้งด้วยน้ำหนักด้วยความใหญ่ของรถ

แล้วรถเก่งคันนี้ก็พยายามจะทิ่มมาเรื่อยทิ่มมาเรื่อยทิ่มมาเรื่อย

ล้ำมาแบบนี้นะครับแล้วเขาก็พยายามกระพริบไฟนะ
สุดท้ายแล้วฮะมันก็เลยพุ่งแล้วก็ไปชนกัน
ไม่ถึงขั้นชนจนโครมอะเฉียวชนกัน

บริเวณรถด้านขวาของ นายนันทวัฒน์เนี่ย
เขาก็ไปโดนกันชนด้านหน้าของหนุ่มแว่นคนนี้แล้วป้ายทะเบียนหลุด
คู่กรณีตอนนั้น คือทางนายนันทวัฒน์เนี่ยเขาก็หักเข้าซ้ายเลย

เพราะว่าเขารู้แล้วว่าเขามีการเฉียวชน
คู่กรณีเนี่ย หักเข้าตามมาแต่ไม่ถึงเข้าไหลทาง
แค่ตรงนั้นตรงเลนส์ตรงนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ
แล้วก็ลงมาจากรถ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ในคลิปอย่างที่ท่านเห็น
แล้วสักครู่นึงแฟนสาวเขาก็ลงตามมา
พอเห็นว่าท่าทางโอ้โห เรื่องใหญ่แล้ว

ฝ่ายหญิงเขาก็พยายามเข้ามาช่วยห้ามปรามมาช่วยระงับเหตุนะครับ
วายใส่แล้วก็ด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
เขาก็เลยตัดสินใจในช่วงเวลานั้นคือเอามือถือมาถ่ายคลิปเป็นหลักฐานไว้ก่อน
เพราะเขาต้องการป้องกันตัวไว้ก่อนว่ามันอาจจะมีเหตุรุนแรงอะไรเกิดขึ้น
เพราะดูอาการของคู่กรณีแล้วเห็นได้เลยว่าเกรี้ยวกราดมาก
อันนี้ตามมุมมองของเขานะเขามองว่าเหมือนเมาอะไรมาสักอย่าง
แล้วพูดจาดูถูกเหมือนกับเขาไม่ใช่คน
มีบังคับให้เขาก้มลงกราบเท้าด้วยนะ

ซึ่งในคลิปเราจะไม่เห็นช่วงเวลานั้น
แต่ว่า เนี่ยคนขับรถส่งของเนี่ยคุณนันทวัฒน์เนี่ยเขาบอกกับคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราว่า
มีตอนที่สั่งบังคับให้เขาก้มลงกราบเท้าด้วยแต่เขาไม่ทำ
แล้วก็ยังมาอ้างอีกว่าตัวเขาเนี่ยที่เป็นคนขับรถมาในทางหลักเนี่ย
มีหน้าที่ต้องเหยียบเบรกชะลอความเร็วให้ รถเก๋ง ของคู่กรณีเนี่ย ยูเทิร์น

หน้าที่ที่ต้องมีหน้าที่เหยียบเรกก็เบรกไปสิอย่างนี้
ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคู่กรณี
คือต้องแสดงออกมาแบบเยอะแล้วก็มากแล้วก็หนักขนาดนี้
ก็คือจริงถ้าใช้ภาษาเหมือนที่เขาชอบจิกกัดกันคือเล่นใหญ่มาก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
ถ้ามีกล้องหน้ารถได้ไปดูได้ครับก็เบรกแล้ว
จนคนแถวนี้น่าจะได้ยินเสียงเบรกอยู่เพราะว่ามันเบรกยาวมาก

ใช่เขาไม่โทษตัวเองครับแล้วเขาไม่ขอโทษผมด้วย
ใช่เขาไม่มีคำว่าขอโทษจากปากเขาเลย
ไม่น่าจะเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบคำว่าอารมณ์ชั่ววูบนั้นใช้ไม่ได้ครับ
มันผมรอประกันอีกอะไรก็ประมาณสองชั่วโมงกว่าจะเคลียร์เสร็จ
เขาก็ไม่เซ็นยอมรับอะไรว่าเขาผิด
เขาจะให้ผม ขอโทษ
ผมก็คำว่าขอโทษผมก็มีนะ
แต่ว่าเขาจะให้ผมกลับ

ครับถ้าให้ผมกราบผมก็โอ้โหพี่มันมันเกินไปแล้วครับ

อยากให้เขาปรับตัวเองหน่อยครับ

ไปบอกใครว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบมันไม่ได้ครับ
น่าจะเป็นโรคประจำตัวมากกว่า
แล้วมันมาขับขี่บนท้องถนนอย่างนี้

คือลักษณะ เขาดูดี มีสกุล
แต่กิริยามารยาทมันสะทุน
คือว่าซามอะ คุณมีน้ำใจไหม
เฉียวชนนิดหน่อยประกันมีคุณมีเงิน

คุณด่าเขาอย่างเดียวคุณไม่มีน้ำใจ
มีแต่เงินมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย

เยอะครับคนที่จบนอกก็ไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย
เนี่ยจบนอกจบโรงเรียนวัดดีกว่าครับผมบอกให้
แล้วรู้สึกว่าแม่นี่จะเป็นทำงานสถานทูตด้วยครับ
แม่ทำงานระดับนี้แล้วปล่อยลูกอย่างนี้เหรอ?

คือหลังจากที่ คู่กรณีที่เขาเจอเหตุการณ์นี้เข้าไป
เขาก็เอาคลิปไปโพสต์ไปแชร์นะ

โอ้โหคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะแล้วก็ทีนี้ก็เริ่มสืบค้นแล้วล่ะครับ
ว่าตกลงแล้วหนุ่มแว่นคนนี้เป็นใครที่ไหนอะไรยังไง

ไม่นับการถูกวิพากษ์วิจารณ์ต่างนะจากหลายคนนะครับ
ยังสืบพบว่าเป็นนุ่มนักเรียนนอกนะมีรายชื่อติดสอบสัมภาษณ์หน่วยงานรัฐด้านการต่างประเทศหน่วยงานหนึ่งด้วย
แต่ว่าสุดท้ายแล้วสอบตกสัมภาษณ์ทำงานอยู่ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
แล้วหลังเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยพฤติกรรมแบบนี้ขึ้นมา
บริษัทที่ทำงานอยู่นี่เขา โอ้โหเขาไม่ต้องตัดสินใจนานเลยนะฮะ
คือแถลงการออกมาแทบไม่ทันเลยค่ะ
ออกมาเลยครับ เอ่ยชื่อได้แล้วฮะเพราะว่าบริษัทเองเขาก็เปิดเผย ใช่ค่ะ
บอกว่าบริษัทได้จัดตั้งในประเทศไทยและได้ดำเนินกิจการเป็นไปตามกฎหมายไทยตลอดมา
บริษัทเคารพและเชิดชูในสถาบันศาสนาและพระมหากษัตริย์อย่างสูงสุด
จากเหตุการณ์ตามคลิปที่โพสต์ลงสื่อโซเชียลมีเดียต่าง
หมินประเทศไทยและสถาบันพระมหากษัตริย์ทางบริษัทรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บริษัทได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเหตุการณ์ดังกล่าว และมีมติเป็นเอกฉันท์ให้พนักงานดังกล่าว
พ้นสภาพการเป็นพนักงานตามมาตรการและระเบียบบริษัทโดยมีผลนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไป
บริษัทกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ค่ะ
นี่ฮะเรียบร้อย ลงดาบเลยอะ
ขนหน้าแข้งไม่น่าร่วงมั้ง เพราะว่าเขารวยมาก
เงินในบัญชีก็มีล้านหนึ่งขับรถก็ล้านสอง
บ้านหลังละห้าล้านกว่า ก็ว่ากันไปนะครับ
เอาทีนี้มาดูหน่อยหลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
เราก็เลยพยายามไปหาเขา

ตกลงแล้วชายหนุ่มคนนี้เป็นใครที่ไหนอะไรยังไงหรือว่า
พูดตรงนะอาการปกติไหม

เป็นโรคนั้นโรคนี้ป่วยอะไรยังไง
จิตใจปกติดีไหมถึงมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น

ไปหาที่บ้านเลยค่ะเอาไปดูบ้านเขาก็เลย

ตกลงมันเท่าที่คุยมากน้อยแค่ไหน
ไปถึงหนุ่มไปถึงไปหาเขาที่บ้านเนี่ย

คือไปถึงคนแรกที่เจอคือเจอนุ่มแว่นนี่แหละค่ะ

คุยปรึกษาหารืออะไรกันสักอย่าง
แล้วพอหนุ่มแว่นหันมาเห็นคุณกิติศักดิ
เท่านั้นแหละค่ะ หนีเข้าบ้านเลย เป็นยังไงฮะ

แต่ค่ะก็เดินเข้าไปในบ้านเลยนะคะ

คุณพ่อของหนุ่มนักเรียนนอกคนนี้

ยังปรับตัวกับสังคมไทยไม่ค่อยได้เท่าไหร่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่องของการขับรถ
อันนี้พ่อพูดนะพ่อบอกว่าคือคนไทยขับรถไม่ค่อยมีน้ำใจเหมือนต่างประเทศ
เหมือนเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นในช่วงสายนี่แหละ
แล้วอีกอย่างคือลูกคงรู้สึกเสียดายแหละเพราะว่าเพิ่งออกรถมาได้ไม่นาน
ป้ายังแดงอยู่เลยแล้วรถเขาเนี่ยมาได้รับความเสียหาย
เพราะว่าอีกฝ่ายคู่กรณีคุณนันทวัฒน์ขับรถไม่มีน้ำใจกันเลย
อันนี้พ่อเขาเขาอ้างนะ พ่อพูดพ่อพูด
พ่อเลยบอกว่าลูกก็เลยเครียดแล้วก็เลยระบายออกมาแบบนั้น
แต่ก็สามารถควบคุมสติอารมณ์เอาไว้ได้นะพ่อบอกแบบนี้
แล้วก็ยืนยันเลยว่าลูกผมไม่ได้ป่วยไม่ได้ป่วยทางจิตแน่นอน

เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะอ้างว่ามีอาการทางจิตอะไรอย่างนี้หรอ
พ่อบอกลูกผมไม่ป่วยทางจิต
ทีนี้ก็ถามคุณกิติศักดิ์ก็ถามว่าแล้วพ่อเห็นเรื่องนี้ยัง
ที่บริษัทออกแถลงการฟันดาบไล่ลูกพ่อออกจากงานแล้ว
พ่อบอกพ่อเห็นแล้วนี่ไม่เป็นธรรมกับลูกพ่อเลย
มันไม่เป็นธรรมเขารู้สึกว่าครอบครัวเขาและลูกชายเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนบุคคล
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบริษัทซะหน่อยนี่
ส่วนกรณีที่มีโซเชียลไปตามขุดวิรกรรมที่ผ่านมาของลูกเขาอะ
ขวาสุดให้ได้แล้วเขาไม่ให้อืม
ก็บีบแตรยาวบีบแตรด่ายาวเลย
สุดท้ายพอเขายอมให้ก็ขับปาดหน้ากระทืบเบรกตั้งใจให้เขาชน
แล้วก็ยกนิ้วกลางให้เขาครึ่งชั่วโมงที่ติดอยู่บนถนน

เขาก็บอกว่าเรื่องนี้ผมไม่รู้อันนี้พ่อบอก

ปกติน้องเขาเป็นคนยังไงครับคุณพ่อ
ปกติเขาพูดดีนะเขาไม่มีอะไรนะ
เขาเป็นคนที่คือพูดง่ายว่าเขารักรถมาก
เสร็จแล้วเนี่ยพอมันเกิดมันปัญหาอะไรขึ้นเนี่ยเขา เขาจะยอมรับไม่ได้
เขาคิดอย่างนี้ว่าทำไมคนไทยเรา
ที่ผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าคนไทยมันไม่มีน้ำใจเลย
เขาบอกแค่ให้ให้เลี้ยวไปแล้วว่าจะเลี้ยวอยู่แล้ว
ผมคิดว่าเขาคงเครียดแล้วจนระบายออกไปจนหมดอย่างนี้
ว่าสังคมเมืองไทยเนี่ยทำไมมัน มันไม่มีไม่ค่อยมีเหตุผล
สังคมเมืองไทยไม่ค่อยมีเหตุผล
คนไทยเราน้ำใจทุกวันนี้มันก็ไม่ค่อยมี
เขาก็เลยคิดอย่างนี้ว่าเพราะเขาเพิ่งกลับมาจากเมืองนอก

เพราะงั้นสังคมที่เขาเจอจากเมืองนอกมา
มันเป็นสังคมซึ่ง พูดง่ายว่าไม่ค่อยมีคนขับรถเนี่ย
ไม่ค่อยมีคนซีซัว มีน้ำใจ
อย่างนี้จะให้เขากลับไปอยู่เมืองนอกต่อไหมครับผม อ๋อไม่ไม่ฮะไม่

หรือว่าจะให้เขาไม่ต้องขับรถให้เขานั่งรถเมย์อะไรแบบนี้ไหมครับ ก็พยายามจะให้ ให้เขาปรับ
ปรุงมากกว่าให้เขาปรับปรุงมากกว่า
ยังไงก็ฝากทางทางสังคมเข้าไปว่าเรียนต้องกราบขอโทษจริง
ถ้าเขาพูดอะไรไปซึ่งมันไม่เหมาะสมนะครับ
มันไม่เหมาะสมผมผมก็ต้องกลับขอโทษแทนทางลูกเขาด้วย
คุณพ่อดูเป็นคนใจเย็นนะ

แต่ว่าเรื่องบริษัทคุณพ่อจะไปมองว่าเขาไม่ให้ความเป็นธรรมเนี่ยคงไม่ได้อะ
เพราะว่าทุกบริษัทเนี่ยจะเป็นภาครัฐหรือเอกชน
เขาจะมีจริยธรรมขององค์กร
ใช่ค่ะว่า การเป็นพนักงานในบริษัทนี้เนี่ยจะต้องทำอะไรและต้องไม่ทำอะไร ขององค์กร
ทีนี้ตัวของหนุ่มแว่นคนนี้นะครับ

ล่าสุดนะครับแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดคุยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
แต่เขาได้โพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับในเฟซบุ๊
ที่เป็นของชายหนุ่มคนนึงชื่อภาษาอังกฤษตามนี้คาดว่าจะเป็นหนุ่มแว่นนักเรียนนอกที่อยู่ในคลิปดังนี่แหละ นะ ค่ะ
เขาระบุว่าแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
โดยระบุว่า ผมต้องขออภัยพี่น้องชาวไทยด้วยนะครับ
ขอโทษพี่น้องคนไทยทุกท่าน
และขอโทษคุณน้องคู่กรณีด้วยครับ
และขอโทษที่ผมกล่าวล่วงเกินสถาบันกษัตริย์
ตอนนี้ผมกับน้องเจรจากันเรียบร้อยแล้ว
ผมยินดีรับผิดชอบและชดเชยสินใหม่น้ำใจให้น้องไปแล้วครับ
ผมขอร้องให้จบเรื่องนี้ไว้เพียงเท่านี้เถอะครับ
เรื่องราวทั้งหมดผมขอยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว
ภรรยาผมไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยครับ
ผิดที่ผมคนเดียวผมยอมรับผิดคนเดียว
ยกโทษให้ผมด้วยนะครับ

แต่ความจริงวันนี้คนก็พยายามไปสืบค้นก็มี
ใช่เนี่ยผมมีหลายโพสต์เหมือนกัน
โพสต์เก่าโพสต์ปิดโพสต์เปิดใหม่อะไรยังไงคือแบบหลายชื่อ
เนื้อหาเหมือนกันก็คือ
เขายอมรับว่าเขาผิดไม่ขอแก้ตัวเขาผิดคนเดียว
อย่าลากภรรยาเข้าไปเกี่ยวข้อง
อย่าลากคนอื่นอย่าลากครอบครัวเข้าไปเกี่ยวข้อง
เขาผิดเองคนเดียวเขาขอโทษที่เขาพูดจาไม่เหมาะสม
ขอให้จบเรื่องนี้ขออภัยคนไทย
ก็แล้วแต่ท่านนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็ลอง

แต่เรื่องของคดีความเนี่ยล่าสุดเมื่อทุ่มหนึ่งที่ผ่านมานี่เองนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้ถือว่าอยู่ในท้องที่ของสพพุทธมนตรจังหวัดนครปฐมนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกกัมปนาศณวิชัยภูมิกับการสพพุทธมนตร

นี่นะฮะมารับทราบข้อกล่าวหาดูหมินซึ่งหน้า
จากการที่มีบางช่วงบางตอนภายในคลิปได้มีการด่ากราดแอบอ้างเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามีตำรวจเป็นแบ็คใช่ไหม
เนี่ยท่านภูมิกับบอกเนี่ยถือว่ามีการแอบอ้างเจ้าหน้าที่ ซึ่งในส่วนนี้เจ้าพนักงานสามารถเป็นเจ้าทุกข์ได้เลย

แม้ในส่วนคู่กรณีจริงๆก็คือชายที่ขับรถส่งของ จะยังไม่ได้มาแจ้งความก็ตาม โดยในข้อหานี้มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือจำคุกไม่เกินห้าปีแล้วก็จะสอบปากคำถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพิ่มเติมต่อไป อืม

ภูมิกับการสพพุทธมณฑล บอกว่าหนุ่มในคลิปเดินทางมาพร้อมกับพ่อและแม่
และนี่ครับท่านผู้ชมครับที่สำคัญก็คือ ท่านผู้กำกับการสภนครพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมบอกว่าหนุ่มคนนี้ได้นำตัวยาระงับโรคซึมเศร้ามายืนยันต่อเจ้าหน้าที่ด้วย

ว่าเป็นโรคซึมเศร้าชนิดที่ควบคุมตนเองไม่ได้ โดยบนซองยาได้ระบุว่าให้รับประทานทุกวัน ถ้าจะมีการแจ้งเพิ่มเติม
ถ้าจะมีการแจ้งความเพิ่มเติมนะครับก็จะต้องให้คู่กรณีมาแจ้งความเพิ่มเติม
อ่าซึ่งภูมิกับการสพพุทธมณฑล ท่านพันตำรวจเอกกัมปนาทบอกว่าไอ้เรื่องคดีบนท้องถนนเนี่ยต้องรอคู่กรณีมาแจ้งความแล้ว

แต่ว่าส่วนตัวเขาเองเนี่ยเขาเอายาโรคซึมเศร้าชนิดควบคุมตัวเองไม่ได้ โดยซองยาระบุว่าให้รับประทานทุกวันมาเป็นหลักฐานให้เจ้าหน้าที่ดู
คือก็ต้องไปตรวจสอบต่อนั่นแหละว่า คุณมีประวัติการรักษาแบบไหนอะไรยังไงหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะ ก็น่าเป็นห่วงที่ออกมาขับรถแบบนี้นะ
ใช่คือก็ไม่น่าได้ใบขับขี่อะค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นข้อกำหนดชัดเจนเลย ว่าถ้าคนที่มีอาการป่วยทางจิตหรือมีอาการป่วยที่มันจะเสี่ยงต่อการควบคุมรถแบบเนี้ย ไม่อนุญาตให้มีใบขับขี่ขับรถ อืม
แต่คุณพ่อเขาบอกว่าลูกเขาไม่ได้เป็นโรคจิตประสาท
คือไม่ได้เป็นโรคจิตคือไม่ได้เป็นผู้ป่วยจิตเวทไงแต่ว่าโรคซึมเศร้าก็มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง

มีคนที่เคยเป็นแฟนกับหนุ่มแว่นคนนี้ที่เขาให้ข้อมูลกับเรานะ
ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้นะไม่ใช่ภรรยาที่อยู่ในคลิปนะ
นี่คือคนปัจจุบันที่เธอซึ่งต้องชื่นชมเธอด้วย

ชื่นชมภรรยามากแต่ทีนี้ในโลกออนไลน์มีผู้หญิงคนนึงค่ะ
เขาเอาเรื่องราวของผู้ชายคนนี้มาเล่าให้ฟังบอกว่า เขาใช้คำนี้เนาะแต่ว่าจริงๆก็คือเคยคบกันเอางี้ละกันเคยคบกันเธอบอกว่าเธอ
อยู่กรุงเทพปวชปีสองเธอคบกับผู้ชายคนนี้
ยืนยันบอกว่าหนุ่มนักเรียนนอกคนนี้เนี่ยที่บ้านเป็นคนมีฐานะจริงค่ะ
แล้วลักษณะนิสัยตลอดระยะเวลาที่คบกันเนี่ย
ปกตินะก็คอยเทคแคร์ตัวเธอเป็นอย่างดี
เป็นคนตลกสนุกสนานเฮฮาไม่ได้มีอาการโมโหร้ายหรือว่าแบ่งอวดรวยอะไรเลย
เธอบอกว่าเธองงมากว่าหลังจากที่เลิกกันแล้วเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นกับอดีตแฟนเธอเขาถึงกลายเป็นคนแบบนี้ไปได้
ก็เลยคิดว่าอาจจะเกิดจากความเครียดหรือเปล่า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

อะค่ะคุณพี่ ดูจากลักษณะนี้เขาป่วยป่ะฮะ น้อง อันนี้หนูก็ไม่ทราบนะคะ หนูหนูก็ไม่รู้ว่า นางป่วยหรืออะไรหรือเปล่าหนูก็ไม่ทราบเพราะว่าเลิกติดต่อกันตั้งแต่ปีพศสองพันสิบสามอะค่ะอืม
ได้เคยเจอกับพ่อกับแม่เขาไหมครับ ไม่เคยเจอค่ะ เพราะว่าคบกันแบบลับๆค่ะ
อืมคบกันแบบลับๆใช่ไหมฮะ อืม อืม ค่ะทางแม่เขาจะไม่รู้เลย
หรือว่าถ้ารู้ก็จะแบบว่า ให้ตอนตอนตอนที่เขารู้นะคะ ตอนที่เขารู้
คือความจริงโลกออนไลน์ยุคนี้เนี่ยเขาไปเร็ว ใช่ค่ะ
แต่เอาเรื่องปัจจุบันนะวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
สำหรับชายหนุ่มคนนี้เนี่ย ทางคดีความตำรวจเรียกมาพบ
แล้วก็แจ้งข้อหาดูหมินซึ่งหน้าเพราะในคลิปเนี่ยด่ากราดไปหมดแล้วแอบอ้างเจ้าหน้าที่
ใช่ค่ะ เปรียบเทียบปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทางฝั่งคู่กรณีจะแจ้งความหรือไม่อย่างไร
อันนี้ตำรวจบอกว่าก็ต้องรอคู่กรณีเขานะครับ